สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สายๆแบบนี้นะคะจะเจอกับเรือนขวัญขุนวงศ์แล้วก็คุณพลอยพิมรจิตค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนเขามีการจัดกิจกรรม
เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงบ้านเราอย่างพี่ม้าออนภาพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐนะคะ
ที่ได้มีการรำนะคะเพื่อถวายในหลวงราชการที่
เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยวันแห่งการเสด็จสวรรคตค่ะ

สวยงามละมุนโอ้สุดยอดเลย
บอกว่าอ่อนช้อยแล้วก็งดงามมากเลยนะคะ
สำหรับลีลาการรำของสองคนบันเทิง
อย่างพี่ม้าออนภาและพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐ
พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญคณะครูสิทธิ์เก่า

สถาบันขออภัยค่ะสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เกือบร้อยชีวิตเลยนะคะ
ในการแสดงชุดรำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
บทพระราชนิพลในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของงานสถิตในดวงชีวันนิรันดรนะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
จัดขึ้นในวันครบรอบหนึ่งร้อยวันสตมวาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งงานนี้สองคนบันเทิงในฐานะสิทธิ์เก่าต่างก็รู้สึกเป็นเกียรติ
และตื้นตันใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการร่วมการแสดงออกถึงการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
เนื้อที่พระเทพท่านได้ทรงแต่งไว้เนี่ยนะ
ก็เป็นเนื้อที่ ลำลึกถึงพระองค์ท่าน
ไม่ว่าจะเป็นการทรงงานของท่าน
ไปจนกระทั่งการดูแลประชาชน
ในเรื่องของทุกเรื่องเลยนะฮะ
ไปถึงเรื่องของการศึกษาเยอะแยะมากมาย
แล้วก็พูดถึงรัชกาลที่สิบเป็นอันสุดท้ายด้วย

ท่ารำท่วงท่าคุณครูบาอาจารย์ที่ที่แต่งท่ารำก็สอดคล้องกันสวยสดงดงามมากค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะสวยมากจริง
แต่ว่านอกจากพี่ม้าออนภาแล้วก็พี่ตุ๊กกี้สุดารัฐแล้วเนี่ย
เมื่อค่ำวานนี้ค่ะหนึ่งในผู้ประกาศสาวสวยของเราไม่ใช่คุณและดิฉัน
แต่เป็นคุณใบตองรัชตะวันนี่แหละค่ะ
ในฐานะนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธก็ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
ถวายพระราชกุศลและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ร้อยความภักดีแห่งศรีนครินทร์นะคะด้วยการรำถวายสดุดีในชื่อชุดด้วยภักดีแห่งศรีนครินทร์อย่างอ่อนช้อยงดงาม
เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณ เชอรี่ของเราก็ไปดูคุณใบตองอะนะคะรำ ถวาย ใช่คุณเชอรี่บอกว่า ค่ะ อืมให้กำลังใจกัน
เห็นแล้วรู้สึกขนลุกมากเพราะว่าใบตองเนี่ยรำได้อ่อนช้อยคือก่อนหน้านี้
เธอก็ได้มีการเตรียมฝึกซ้อมฝึกกันอยู่ตรงที่สตูดิโอนี่แหละค่ะอยากจะไปร่วมกิจกรรมดีแบบนี้ก็เลยขอตัวไปเมื่อวานนี้
เห็นแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนเพื่อนด้วยแล้วกันนะคะถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ
ที่อ่อนช้อยสวยงามอนุรักษ์ความเป็นไทยได้ดีทีเดียวนะคะ